เพราะว่าไปชนบุรีแล้วจะเป็นไข้ที่ชน

เครื่องแน่นเครื่องเยอะจัดเต็ม

ข้าวต้มเจ๊เตียง

เป็นเจ้าของข้าวต้มโจ๊กเจ๊เตียงจ้า
ตั้งอยู่ที่แหลมแท่นบางแสนจ้า

เราเป็นคนกินเก่งต้องสองถ้วยค่ะ

ใส่แค่น้ำเพิ่มไปเท่านั้นเอง

เพราะป้าซื้อทุกวันเช่นกุ้ง

ถ้าเผื่อเราไม่เลือกเราก็ไม่ได้ของดี
เจ๊เตียงถูกบ่มมาจากพี่กับน้อง
ต้องไปตลาดต้องเลือกของเอง

เขาสอนวิธีในการเลือกตั้งแต่เด็ก

มีข้าวต้มมีโจ๊กแล้วก็มีก๋วยจั๊บจ้ะ
มีซี่โครงมีหมูสับมีกุ้งมีปลาหมึก
ต่างกันที่เส้นกับข้าวเท่านั้นเองลูก
ราคาก็จะมีพิเศษกับธรรมดาค่ะ

ถ้าเผื่อชอบไข่ออนเซนก็บวกอีกสิบบาทจ้ะ

ไอ้ซี่โครงหมูสับนะคะแล้วก็รวมมิตรค่ะ
ซี่โครงของป้านะคะไม่ใช่เป็นซี่โครงชิ้นแค่อย่างนี้
แต่เป็นซี่โครงที่จะประมาณในสามนิ้ว
แล้วก็ที่อื่นเจ้าอื่นบางคนข้าวต้มแล้วเหนียว
แต่ของเรานิ่ม นุ่มและหอมรันจวนใจ
อันนี้ขึ้นชื่อเลยร้านดังก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็ของก็คือแบบให้แน่นมากเครื่องแน่นๆเลย
ก็รสชาติอร่อยครับหมูสับอร่อย
แล้วก็ได้บรรยากาศบางแสนด้วยครับ
อร่อยมากเลยค่ะหมูหมูก็เยอะอะไรก็เยอะหมดทุกอย่างเลย

ก็แนะนำข้าวต้มเจ๊เตียงครับ
เปิดทุกวันนะคะเวลาเปิดนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
เราเราจะปิดร้านก็ประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะ
ตั้งอยู่ที่แหลมแท่นนะจ๊ะหน้าหาด
เบอร์โทรศัพท์เจ๊เตียงนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ ห้า ค่ะ
เชิญชวนแวะทานข้าวต้มโจ๊กเจ๊เตียงได้นะคะ
คิดถึงข้าวต้มคิดถึงเจ๊เตียงจ้า